คุณผู้ชมน่าจะเห็นเรื่องนี้ในโลกออนไลน์กันไปแล้วนะคะ
มีนักทำคอนเทนต์สายกินผู้หญิงคนหนึ่งก็
เธอดังในโลกออนไลน์เนาะก็ชอบกินอะไรแปลก
แต่คราวนี้มันแปลกจนถึงขั้นโดนทัวร์ลง
จนถึงขั้นคุณหมอต้องออกมาเตือนเพราะเธอกินค้างข่าว
ค้างคาวเป็นสัตว์ที่เต็มไปด้วยเชื้อโรค
เดี๋ยวไปดูคลิปของเธอกันก่อนค่ะ มีฟันเธอ
เอาละ คือหนูไป สดน้ำ
เมนูนี้ คือ ซุป ค้างคาว เนี่ยฉีกปีกค้างคาวกินแบบ ที่บ้าน เรียก อีเพีย อื้อหือ เอาล่ะ
สดน้ำโอ้โหเขาแนะนำเลยว่าเอาปีกออกก่อนนะ
แยกหัวออกนะเอาเท้าที่มีเล็บออกนะไปจิ้มน้ำจิ้มนะแล้วกิน
เธอบอกว่ารสชาติเหมือน แมงเม่า เหมือนเนื้อหนูหนูนาค่ะ แถวนี้ ก็มี ขายนะคะ
เธอบอกค้างคาวแถวนี้ไม่มีเชื้อโรค คลิปนี้เก้านาทีครึ่งนะพี่อุ๋ย เหรอ
แต่เธอโดนทัวร์ลงจน ต้องลบ คลิปกิน ค้างคาว ทิ้งไปอะ บ่แม่นคนนำโรคเด้อไม่ใช่ ผู้นำโรคนะ เพราะว่า อืม
เอาจริงนะคนที่ไปตำหนิคือตำหนิ ด้วยความเป็น ห่วงนะ เขาก็ กินกันอยู่ครับ
เพราะค้างคาวมันเชื้อโรคอะแล้วคุณจะป่วยไหมจะอะไรไหม
คุณหมอถึงขั้นออกมาเตือนกันเลยนะคะนายแพทย์ธีรวัฒน์เหม จุธาผู้อำนวย การศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพ โรคอุบัติใหม่ เท้ามันจะมีเล็บ เปื้อน
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกเลยว่าเชื้อโรคจากค้างคาวรุนแรง
พัฒนาเป็นโรคระบาดได้เลยแม้จะสุกแล้วก็ตามนะคะ
มันเสี่ยงจะติดเชื้อค่ะทั้งทางเลือดทั้งเครื่องในทั้งขนของค้างคาว
นายสัตวแพทย์ ภัทรพลมณีอ่อนหรือ หมอล็อตหัวหน้ากลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่าเอาละ คือหนู
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์บอกผู้หญิงคนนี้ที่กินค้างคาวเนี่ย
ไปหาหมอเลยนะ ควรจะไปหาหมอเลยนะคะ ไปตรวจร่างกาย
เพราะทุกคนรู้ดีว่าค้างคาวเป็นสัตว์อมโรคคือเต็มไปด้วยโรคเป็นสัตว์รังโรคใช้คำนี้
เชื้อราไวรัสอะไรเยอะแยะ อีโบลา ลิซาไวรัส นิปาไวรัส เมอร์ซาโควิด สิบเก้า
มีเชื้อราอีกมันหลายอย่างจริงปรุงสุกแล้วก็ไม่ได้นะคะ

ต่อให้เอามาล้างน้ำล้างทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแต่เชื้อมันอยู่ในตัวมัน
เพราะงั้นในขบวนการที่มีการจับสัมผัส หรือมีการปรุงอาหารหรือประกอบอาหารเนี่ย
มันมีการสัมผัสกับสารคัดหลั่งในตัวค้างคาวโดยตรงอยู่แล้วนะครับ
ยิ่งยิ่งถ้าบอกว่าใช้ความร้อนแล้วเชื้อโรคมันตายเนี่ยมันไม่มีบอกหรอกครับว่า
อุณหภูมิสูงขนาดไหนจะทำให้เชื้อโรคมันตายมันผิดกฎหมายนะครับ
ค้างคาวเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะตามบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ย
ค้างคาวร้อยชนิดเนี่ย เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ นะฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นการไปล่า ไปจับไปทำร้ายสัตว์เหล่านี้เองเนี่ย
มันมีความผิดโดยตรงของมันอยู่แล้ว นี่เป็นความผิดด้วย
มันต้องแบบ โอ้ยบางอย่าง มันต้องร้อน ถึงเท่าไหร่เท่าไหร่ หนึ่ง กว่าสิกล้า
มันไม่ใช่แค่ปรุงสุก แล้วจะกินได้ ใช้ได้ ไม่มี ละลาย ก็ตอน โควิดระบาดใหม่ๆเราก็คุยกันเรื่องค้างคาวเนี่ย
ใช่ไงโอ้โหคุณผู้ชมคุณผู้ชมจำได้ไหม
ก่อนหน้านี้ค่ะในแพทย์มนูลลีช เวง วงผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินหายใจรีบ มัน
โรงพยาบาลวิชัยยุทธ์ได้โพสต์เอาไว้ค่ะ
ว่ามีคณะเดินทางศึกษาธรรมชาติติดเชื้อราชนิดหนึ่ง
ชื่อยากหน่อยขึ้นให้หน้าจอก็แล้วกันเชื้อราชนิดเนี้ย
เพราะไปสำรวจโพรงไม้ที่ชื่อว่าช้าม่วง
อายุเป็นร้อยปีที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ทำให้ป่วยมีจุดที่ปอดมันคือเชื้อราที่มาจากมูลค้างคาว
นี่ไงก็เลยจะย้ำว่าค้างคาวอุดมไปด้วยเชื้อโรคจริง